ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่ามีคนบอกว่าที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
มีการแจกน้ำมันกัญชาฟรี แล้วเขาบอกทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตอนนี้ไม่เป็นอันทำงานเลยค่ะรับแต่โทรศัพท์ตอบคำถามเรื่องนี้มีจริงหรือเปล่าคะไปแจกได้ตอนไหนไปรับได้ตอนไหนนะคะคนที่บอกอยากจะออกมาย้ำอยากจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงก็คือเภสัชกรนพสิทธิ์ขันทีขันตีนะคะ
เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเพศรัชกรรมของโรงพยาบาลค่ะ

ตอนนี้โรงพยาบาลใช้น้ำมันกัญชารักษาโรคอยู่นะ
แต่เป็นการใช้ตามระบบของกระทรวงสาธารณสุข
และใช้ในโรงพยาบาล
ยืนยันไม่มีการแจกฟรี
ไม่ว่าจะเป็นสูตรของอาจารย์เดชา
ผู้อำนวยการมูลนิธิข้าวขวัญหรือสูตรอื่น
แต่ไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็ตาม
ยังไม่มีการบรรจุเข้าบัญชียาหลักแห่งชาติไง

ทางโรงพยาบาลจึงฝากประชาสัมพันธ์
ป้องกันความเข้าใจผิดนะคะ
ฟังเสียงหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมของโรงพยาบาลค่ะ การคัดกรองเรา อันนี้ขอขอตอบตรงๆว่าไม่จริงนะฮะเพราะว่า เรายังยังอยู่ใน under ของการที่ใช้น้ำมันกัญชารักษาโรคตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ยังไม่มีแจกฟรีอย่างนั้นนะฮะแล้วยังไม่ได้รับการติดต่อจากองค์กรไหน
ว่าจะเป็นสูตรอาจารย์เดชาประทานโทษขออนุญาตเอ่ยนะฮะหรือว่าสูตรใดๆ เพราะผมก็เห็นใน ใน Facebook หรือในไลน์กรุ๊ปหลายๆกรุ๊ปว่า
ให้มารับฟรีซึ่งไม่เป็นความจริงครับแล้วก็ไม่รู้ว่าต้นตอของข่าวมายังไงอันนี้ระบบ สารสนเทศหรืองานไอทีของโรงพยาบาลก็ตรวจสอบอยู่ อย่าโทรไปอีกนะคะให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยอื่นๆ
ไม่ต้องมารับโทรศัพท์ของท่านที่จะโทรไปถามเรื่อง
น้ำมันกัญชาฟรีไหมนะคะ
นอกจากนี้นะคะเพศรัชกรนพสิทธิ์ยังบอกว่า
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่ารัฐมนตรีว่า
การกระทรวงสาธารณสุขผลักดันให้น้ำมันกัญชา
เข้ามาอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติได้แล้ว
การให้น้ำมันกัญชาก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขทางการแพทย์
ต้องใช้คำว่าจ่ายยาไม่ใช้คำว่าแจกอย่างแน่นอนค่ะ